มาดูเรื่องนี้กันหน่อยดูด้านหลังของเราสามคน
ทีนี้เรามีภาพบรรยากาศไหมคุณผู้ชมได้ดูด้วยรวบรวมมาจากเมื่อวาน
แล้วก็มีมุมทางฝั่งของเจ้าหน้าที่ตำรวจเช่นเดียวกัน
ต้องติดตามเรื่องนี้นะคะเพราะว่าเมื่อวานนี้ใครที่อยู่บริเวณนั้น
ก็บอกว่าได้ยินเสียงอึกกระทึกครึกโครมพอสมควรเลยเราไปดูกันหน่อยค่ะ
นะคะก็เกิดความวุ่นวายค่ะเมื่อกลุ่มผู้ชุมนุมเนี่ย
มีการเอาเลิกเอาชัยและเปิดกันด้วยแบบนี้เลย
เขาคือมีการลักษณะเหมือนปีนเข้าไปตรงเสาชิงช้าไปแขวนเครื่องกิโยตินนะคะ
เนี่ยแบบนี้นะคะแล้วก็มีลักษณะของเอาเป็นลักษณะคล้ายหุ่น
เป็นหน้าของทางด้านของท่านนายกนะคะเอามาไว้แบบนั้น
พอหลังจากจุดนี้ก็มีการเคลื่อนขบวนออกจากลานคนเมือง
ที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติศิริกิจจะไปยื่นสามข้อเรียกร้อง
ซึ่งสามข้อเรียกร้องเนี่ยนะคะก็อย่างที่บอกว่าจะเป็นเรื่องของทรัพยากร
ขอให้ผลเอกประยุทธ์ทำการยุบสภา
แล้วก็อย่างที่บอกว่าไม่เขาเรียกว่าอะไรไม่มีความชอบทำ
อย่างที่ตัวทางด้านผู้ชุมนุมเรียกร้อง
และหลังจากนั้นทำยังไงกันต่อเขาเคลื่อนขบวนกันไปตรงถนนดินสอ
ตรงนี้ค่อนข้างวุ่นวายนะคะเพราะจะมุ่งหน้าไปตรงอนุสาวรีย์ประชาธิปไตย
เกิดการประทะกันกันก่อนกับเจ้าหน้าที่
นี่ก็เป็นภาพของความวุ่นวายเมื่อวานที่เกิดขึ้น

ขอให้ผู้ชุมนุมเนี่ยกลับไปอย่าเคลื่อนขบวน
เพราะจริงตามข้อตกลงเขาไม่ให้เคลื่อนย้าย
ก็คือจะให้กลับไปที่ลานคนเมืองอย่าเคลื่อนย้ายสถานที่
แต่ผู้ชุมนุมมีการดันแนวแผงเหล็กฝ่าด่าน
มาถึงแนวอนุสวรีประชาธิปไตย
จุดนี้มันก็เลยเกิดการปะทะกันขึ้น

โอ้โห นี่แหละค่ะก็เป็นบรรยากาศแบบนี้นะคะ
ทีนี้คือเขาบอกว่าพอไม่สามารถฝ่าแนวกั้นตำรวจ
ผู้ชุมนุมทำยังไงก็มีการเอาเตาอ้างโล่เนี่ยมาตั้ง
แล้วทำเหมือนเป็นลักษณะพิธีเผาพริกเผาเกลือ
พัดลมเป่าไปทางเจ้าหน้าที่
เจ้าหน้าที่ทำยังไงต้องเอาถังเนี่ยดับเพลิงมาฉีด
เพื่อยุติกิจกรรมเอาไปตั้งไว้เนี่ยบนรถแบบนั้นเลยนะคะ
นี่แหละจริงเจ้าหน้าที่เนี่ยประกาศบอกให้หยุดทำแบบนั้นด้วยนะคะ
แต่ว่าบรรยากาศมันก็ค่อนข้างวุ่นวาย
กลุ่มผู้ชุมนุมไม่พอใจมันก็เลยเริ่มด้วยการคว่างปลาขวดน้ำท่อนไม้กัน

ที่เขาบอกว่ามีการคว่างปลาไปใส่เจ้าหน้าที่ตำรวจ
ตำรวจก็เลยต้องมีการโยนระเบิดควันแล้วก็ระเบิดสีเข้าใส่

จากนั้นเกิดการประทะกันอย่างรุนแรงนะคะ
ยาวนานเป็นชั่วโมงเลยค่ะ
มีผู้บาดเจ็บถูกกระสุนยางยิงเข้าที่บริเวณเบ้าตาขวา
แล้วก็เขาบอกว่าทะลุเปลือกตาหนึ่งคนด้วย
ลูกตาเนี่ยแตกละเอียดเลนตาจอตาเนี่ยเสียหายนะคะ
ส่วนอีกคนเนี่ยถูกกระสุนยางยิงเข้าที่บริเวณท้อง
อีกคนนอนหมดสติอยู่กลางจุดปะทะตรงนั้น
ภาพน่ากลัวนิดนึงนะคะทีมงานไม่เอาละอะ
ทีนี้ก็ยังมีผู้สื่อข่าวด้วยค่ะ

น้องคนนี้จริงเขาเป็นช่างภาพ
ช่างภาพกีฬานะฮะแล้วก็ค่อนข้างจะมีชื่อเสียงเลยแหละ
ปรากฏว่าไปก็เจอเหตุการณ์อย่างที่น้องขวัญเล่า

เข้าที่บริเวณดวงตาเธอโดนเศษแก้วเนี่ยตรงดวงตาด้านขวา
ทีนี้ในจุดนี้ในเรื่องนี้คนก็วิภาควิจารณ์กันเยอะว่าเอ๊ะทำไมสื่อถึงถูกทำร้ายไปด้วย
ก็ต้องบอกว่าจริงเมื่อวานนี้ทางด้านเจ้าหน้าที่ตำรวจเองก็ออกมาชี้แจงว่า
เดี๋ยวเรื่องนี้ต้องตรวจสอบเพราะว่าจริงเขามีจุดที่เป็นจุดกำหนดเอาไว้ว่า
ผู้สื่อข่าวทุกสำนักจะต้องอยู่บริเวณนี้มีการเรื่องของการดูแลรักษาความปลอดภัยให้
ก็เดี๋ยวต้องรอเรื่องนี้ออกมาชี้แจงนะคะ
ทางด้านกลุ่มผู้ชุมนุมค่ะจากตรงนั้นก็มีการย้ายสถานที่
ไปชุมนุมที่บริเวณหน้าสนทุ่งสองห้อง เพราะอะไร
เพราะว่าเจ้าหน้าที่มีการจับตัวกลุ่มผู้ชุมนุมไปทั้งหมด ยี่สิบห้า คนค่ะ
ทีนี้ก็จะมีกลุ่มที่ไม่ได้ถูกจับไป ก็ไปตามเรียกร้องที่บริเวณหน้าสอนอ
เพื่อจะต้องการให้ปล่อยกลุ่มผู้ชุมนุมที่ถูกจับไป ยี่สิบห้า คน
เรียกว่าปล่อยตัวเพื่อนของเขานั่นเองนะคะ
จนกระทั่งช่วงเที่ยงคืนที่ผ่านมาคุณผู้ชมคะ
ตำรวจมีการอนุญาตให้ทำการปล่อยตัวชั่วคราวได้ทั้ง ยี่สิบสาม คน

แต่มีกำหนดเงื่อนไขการปล่อยตัวนะว่าห้ามเข้าร่วมชุมนุมทางการเมืองใดๆ
ระหว่างการประกันตัวห้ามประกาศเชิญชวนบุคคลอื่นเข้าร่วมมั่วสุมหรือ

ส่วนอีกสองคนตอนนี้บอกว่าอยู่ระหว่างการสอบปากคำ
ก็คาดว่าน่าจะได้ปล่อยตัวในช่วงเช้าวันนี้นี่แหละค่ะ
กลุ่มผู้ชุมนุมก็เลยทยอยแยกย้ายกันกลับ
เพราะว่าก็มองว่าเพื่อนเนี่ยถูกปล่อยตัวออกมาแล้ว อืม ครับ ภาพเมื่อสักครู่ก็เป็นน้องมายนะคะเป็นผู้นำการชุมนุมในครั้งนี้นั่นเองนะคะ อืมอาอืม ใช่ค่ะ